มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุเพิ่งยี่สิบหกปีนะฮะ

แล้วทางที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาแจ้งข่าวมาว่า
ช็อกนะไปหัวใจวายไปหมดสติเสียชีวิต
อยู่ในห้องพักที่เกาหลีใต้ ค่ะ

ในสภาพที่เหลือแค่เถ้ากระดูกเท่านั้นนะฮะ ค่ะ
ที่โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ

อดกล่องเท่ากระดูกของหลานชาย

ซ้ายมือนี่คือน้องที่เสียชีวิตนะครับ

เทอร์โบไปทำงานที่เกาหลีใต้ครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว
เมื่อสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
คนไทยที่อยู่ที่เกาหลีใต้เขาก็ช่วยเหลือกันนะครับ

แล้วก็ส่งเท่ากระดูกของเทอร์โบ
กลับมาที่บ้านเกิดที่หนองบัวลำพูที่ประเทศไทย

มีทางเจ้าหน้าที่สายทานสะพานบุญเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
เป็นตัวแทนในการนำเท่ากระดูกมาส่งให้กับครอบครัว
เทอร์โบเสียชีวิตที่เกาหลีใต้ สิบห้า สิงหาคมนะครับ
กระดูกถูกส่งมาถึง สามกันยายน นี่ฮะ
ก่อนที่เท่ากระดูกจะกลับมาถึงบ้านที่หนองบัวลำพูนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของเทอร์โบ ไปรับกล่องเท่ากระดูกลูกชายที่สนามบินนะครับ
บรรยากาศก็โศกเศร้าไม่แพ้กันแล้วฮะ
บีบหัวใจคนเป็นแม่เหลือเกิน
คือรู้ข่าวลูกชายเสียชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย
แล้วรออยู่สิบกว่าวันนะฮะเกือบยี่สิบวัน
กระดูกลูกชายถึงส่งมาถึงบ้านเกิด
บ้าน เศร้าอย่าให้อืม ไป กลับบ้านนะลูกเอ้ย ที่พานพงนอนฐานกลับบ้าน บีบหัวใจมากนะคะ
นี่ค่ะ คือหนุ่มวัยยี่สิบหกปีไปทำงานอยู่ต่างประเทศ

แม่บอกบีบหัวใจเหลือเกินคือ กลับมาถึงบ้านเหลือเท่านี้เอง
เพราะว่าเขาชาปนกิจมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่วัดนครชัยศรี

นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้คุยกับคุณป้านะฮะคุณป้าของเทอร์โบบอกว่าก่อนที่เทอร์โบจะเสียชีวิตได้สี่วัน
ชายของเทอร์โบ ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อสามเดือนก่อนเทอร์โบบอก นี่บักมืดนี่ติดต่อ คือมาหาติดต่อกันห้าวันแล้วนะมาหาเนี่ยตอนที่กำลังนอนเนี่ย ตอนนั้นป้าบอกก็คิดว่าเทอร์โบเนี่ย คิดไปเอง
มองในแง่ดีว่าเออสงสัยน้องชายเขาคิดถึงพี่ชายเขามั้งเขารักกันมากเขาเลยมาหา
ป้าบอกป้าก็ไปเล่าให้กับน้องสาวอีกคนนึงฟังแต่ไม่ได้บอกให้ย่าของเทอร์โบเนี่ยฟัง
ส่วนตัวเลยเชื่อว่าน้องชายเขามาพาพี่ไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
เป็นประธานสมาคมสายทานสะพานบุญจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งมาช่วยเหลือนำเท่ากระดูก
กระดูกของน้องเทอร์โบเนี่ยกลับมาถึงบ้านกลับถึงประเทศไทย
มินเปิ้ลบอกว่า ญาติของเทอร์โบติดต่อมาบอกหลานชายเสียชีวิตอยู่เกาหลีใต้
เธอก็เลยติดต่อไปยังสถานทูตไทยที่เกาหลีใต้ และคนไทยที่เกาหลีใต้
ที่เขาจะคอยทำงานช่วยเหลือแรงงานไทยที่นั่นอยู่แล้ว
แล้วก็ทำให้ทราบว่าเทอร์โบเสียชีวิตในห้องพักซึ่งอยู่กับเพื่อนชื่อนัทนะ
นัทเนี่ยบอกว่าเทอร์โบช็อกในห้อง แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตส่วนนัทเนี่ยโดนจับนะฮะ
เพราะว่า ทั้งนัททั้งเทอร์โบไปทำงานอย่างผิดกฎหมายลักลอบเข้าไปที่เกาหลีใต้
สาเหตุการเสียชีวิตของเทอร์โบแอดมินเปิ้ลบอกว่าแพทย์ที่นั่นลงความเห็นว่า
เป็นการเสียชีวิตจากเรื่องของสุรา
เขาไม่กินเหล้าเขาไม่กินข้าวเลย เขาไม่กินข้าวเลยเพราะว่าเขาเอาตรงตรงนะคะ
ก็เหมือนกับตอมอะตอมใจเป็นโรคซึมเศร้าบ้างเพราะว่า เขาสูญเสียน้องชายไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ตั้งแต่น้องชายจากไปเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ก็เห็นนัทบอกว่าจะเริ่มต้นใหม่จะทำงานกับนัทนะคะ
แต่ทีนี้ ก็ว่าวันว่าจะเข้าไปทำงานแต่น้องก็มาเสียก่อนนะคะ
คือแอดมินเปิ้ลที่ไปช่วยบอกว่าก็เจอเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันนะฮะ
ตอนที่ขับรถออกจากสนามบินที่รับกระดูกของเทอร์โบมาเนี่ย
รู้สึกเหมือนมีคนมาเป่าที่ต้นคอทางข้างหลังจนผมปลิวเลยนะ
บอกผมปลิวเลยนะฮะตอนนั้นตกใจขนลุกเลย
แต่ก็ได้แค่พูดออกมาว่าไปกลับบ้านเราเถอะเทอร์โบ
แล้วทุกสิ่งก็ปกติเหมือนเดิมพอมาถึงบ้านเข้าบ้าน
อยู่ได้ยินเสียงสะอื้นดังออกมาสองสามครั้ง
เลยคิดว่าเทอร์โบคงดีใจค่ะที่ตอนนี้มีคนช่วยเหลือ
แล้วก็พากลับมาถึงบ้านแล้ว